ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
ร้อง
ร้องได้ให้ล้าน

ที่กำลังใจเหลือล้น
จากคนรอบข้างมากเลย

เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง

แพ้แอร์ด้วยตอนหลังบอกแพ้แอร์ด้วย

ลุงสิงห์เดี๋ยวขอประคบหน่อยนะคะ

ใครก็จะไปทานของคุณต่อล่ะเนี่ย

แกจะอยู่ไปอีกหลายเพลง

ต้องแล้วที่คุณสิงเสน่ห์ร้องไป
พวงอยู่ครับ ครับวัด พะวงอยู่

ใจจะขาดนะครับศิลปินคุณสอนเพชรสอนสุพรรณนะครับ
เพลงนี้นะครับเป็นฝีมือการแต่งโดย ครูลบบุรีรัฐนั่นเอง
ที่พลิกให้คุณสอนเพชรสอนสุพรรณเนี่ย
มาร้องเพลงลูกทุ่งที่มีธรรมนองเป็นเพลงไทยเดิม

ก็ทำให้ประสบความสำเร็จอีกเพลงหนึ่งเลยทีเดียว
นะฮะคุณสิงเสน่ห์ไม่น่าเชื่อนะฮะเป็นไงครับตอนนี้ได้สองหมื่นแล้ว
อืมตัวช่วยก็ยังเหลืออีกสองตัวช่วยนะ

ดีใจดีใจนะดีใจเมีย
เมียโทรมาบอกว่าพ่องได้ร่องยัง

อ่าได้ร้อง ได้ร้องแล้ว แล้วได้ตังค์ยัง

ไม่เป็นห่วงเราเลยถามเรื่องสตังค์
บอกได้แล้วได้เท่าไรแล้ววะเดี๋ย
เบิร์ดได้แล้วนะ อย่าเพิ่งถามเถอะ
ไม่ได้

อยู่ตรงนี้ถ้าตบเนี่ยเดี๋ยวจะทำให้ดูถ้าตบเสียงจะดัง
พึบนี่ เออแล้วเดี๋ยวคุณ
ถ้าว่าตรงนี้กลัวท้องอืดต่ำกว่านี้อีกนิดนึง
ตบตรงนั้นไม่ได้
ตอนนั้นเดี๋ยวไม่ถึงจบรายการ
ถ้าตกตรงนี้ก็ใครมาบั่นดวงใจ

แต่เขาก็ถามเรื่องเงินกลัวว่าเดี๋ยวคุณสิงเสน่ห์จะไม่ได้เงินไป

เพราะว่าเรื่องสุขภาพก็รู้อยู่แล้วว่าลุงสิงเสน่ห์เนี่ยเอาตัวรอดอยู่แล้ว

เพราะมันมีหมากับแมวด่าครับแล้วก็ไก่ด่า
แล้วก็หลานหลานหลานสามขวบกำลังดื้อมาไม่ได้ครับ

เขาก็เรียกตัวเองว่าเป็นพี่

ตอนจะมานี่หลานบอกว่าพ่อ
ตัวน้อยๆไม่ได้เคยสอนเลยขับรถดีๆนะพ่อ

คุณสิงเสน่ห์ทำเพื่อครอบครัวแต่ตรงนี้เราจะยืนหยัด
เตรียมน้ำเตรียมยายาดมยาหอม

เพราะฉะนั้นทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่
ครับ นะคะ มาถึง เพลงที่สี่กันแล้ว
เห็นไหมครับแป๊บสี่เพลงแล้ว
เพลงที่สี่นี้นะฮะ
เท่าไหร่รู้ไหมครับคุณสิงเสน่ห์

หนึ่งหมื่นสองหมื่นอาจจะไม่ดูต่างกันเยอะ

ซื้อได้ยันหมูแอมสวรรคเลยอันนี้

ตอนนี้ทำใจให้สบาย

โทรเพลงที่สี่มาเลยครับ
เป็นไงครับคุณสิงเสน่ห์

ตัวช่วยตัวช่วยตัวช่วยนะ

เอาอย่างนี้คุณสิงเสน่ห์ตอนนี้มาถึงเพลงที่สี่นะครับ
ถ้าคุณสิงเสน่ห์ไม่ไหวจริง

ถ้าสู้ต่อไปร้องเพลงนี้แล้วใช้

ครึ่งหนึ่งเหลือหมื่นเดียวแต่ถ้าร้องได้รับสี่หมื่นค่ะ

แต่ว่าตัวช่วยยังอยู่นะฮะสองตัวช่วยค่ะ นะมาตัดสินใจมาครับ

หรือจะหยุดครับ เล่น เล่น เล่นนั่นหมายความว่าตัดช้อย
หยุดสองหมื่นไปแล้วตอนนี้มีโอกาสก็คือ

แต่ถ้าร้องผิดเหลือหนึ่งหมื่นเหลือหนึ่งหมื่นนะครับ

ทั้งหกแผ่นป้ายตอนนี้เลือกไปแล้วหนึ่งแผ่นป้าย
เหลืออีกสองแผ่นป้ายนะครับ
จะใช้หรือไม่ใช้ครับคุณสิงเสน่ห
ฉัน ลิเก ทั้งแม่ค้าหาบเร่ ทั้งที่โรงงาน
ตัวช่วยจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ตอนนี้พร้อมแล้วนะครับคุณสิงเสน่ห์
การแข่งขันเพลงที่สี่นะครับ

หมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง

จำได้

ละครับมาดูกันครับเพลงที่สี่
มูลค่าสี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม สมาธิยังไม่พร้อมเท่าไหร่พร้อมยังครับพร้อมนะคุณป๋าคุณป๋าสมาธิพร้อมเพลงพร้อมร่างกายล่ะไม่พร้อม เอาพร้อมแล้วพร้อมแล้ว สมาธิพร้อม เพลงพร้อม ร้องได้ให้ล้านเพลงที่สี่
เพลงมาครับ